ความคืบหน้าเหตุการณ์อุกชะกันคดีสะเทือนขวัญนะครับ
คุณป้าคนหนึ่งที่ถูกฆ่าโหดนะฮะ
แล้วก็เฉือนอวัยวะเพศหรือว่าของลับเนี่ยนะฮะ

เขาอ้างว่าก็ผมแอบรักเธอแล้วเธอไม่รับรักผมอะ

แล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับที่มีข่าวว่า
ชอบขโมยกางเกงในชาวบ้านไปดม

แล้วเป็นคนเดียวกันกับที่เดินตามหลังพระ

หลังจากเกิดเหตุที่เขาไปฆ่าคนตายแล้ว

สภาพจิตปกติหรือไม่ก็ว่ากันไป

สองทุ่มกว่าพาตัวไปทำแผน

ที่โยนใส่ถุงอะไร ถุงสีขาว
นี่เป็นบรรยากาศการทำแผนฮะหลังจากที่จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วคือนายอภิชัยหรือว่านายแรดอายุ สี่สิบห้า เป็นหนุ่มรุ่นน้องครับแอบชอบรุ่นพี่สาวใหญ่อายุ ห้าสิบ นางเพื่อนครับ
แล้วสุดท้ายฆ่าโหดแล้วเฉือนอวัยวะเพศเจ้าหน้าที่ถามว่าถุงพลาสติกเอาที่ไหนเพราะเขาหยิบถุงแถวนั้นน่ะใส่ของลับของผู้ตายแล้วก็มาโยนทิ้งตรงดงป่าตรงจุดนี้ฮะ
คือโยนทิ้งเหมือนโยนทิ้งขยะเลยอะแล้วก็กลับบ้านหน้าตาเฉยครับ เป็นเหตุการณ์อุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญมากนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบัวเชษที่จังหวัดสุรินทร์ สี่โมงเย็นเจ็ดมีนาคม หลังจากนั้นปล่อยศพไว้อย่างนั้นเวลาผ่านไป สองถึงสาม วันลูกชายผู้ตายจะเอาข้าวมาให้แม่
ทำไมกลิ่นเน่าเหม็นแรงจังเลยอะ สุดท้ายเข้าไปดูครับไปเจอศพแม่ครับช่วงหัวค่ำหนึ่งทุ่มวันที่เก้ามีนาคม แล้วก็แจ้งตำรวจอืม
ตำรวจก็รีบมาตรวจสอบครับแล้วคุมตัวผู้ต้องสงสัยสองคนไปสอบปากคำ คนแรกเป็นหนุ่มรุ่นใหญ่ นี่นะฮะ อีกหนึ่งคนก็คือนายแรดคนนี้แหละ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ามีประวัติว่ามาติดพันชอบพอกับผู้ตาย ตำรวจสภ.ค่ะ บัวเชษบอกว่าในแรดรับสารภาพครับหลงรักผู้ตายมานานตามจีบเที่ยวไล่เที่ยวคือมาสามปี
แต่ผู้ตายไม่สนใจรับรักเขาเลย กลับไปคบหาดูใจกับผู้ชายคนอื่น โมโหครับ แล้วก็คิดมาก คิดไม่ตก อืม
ทำไมไม่รับรักฉันทำไมฉันจีบไม่ติดนี่นะฮะทำไมไม่เลือกฉัน วันที่เกิดเหตุในแรดดื่มเหล้าขาวจนเมาเหมือนย้อมใจ
แล้วปรากฏว่าเกิดอารมณ์ทางเพศครับเดินไปที่บ้านผู้ตายเห็นนั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยไปขอมีเซ็กด้วยขอร่วมหลับนอน
จากบนเตียงคือล้มลงมาที่ที่ข้างล่างแล้วต่อสู้กัน ในแรดเล่าบอกว่าเขาบีบคอจนผู้ตายหมดสติ
จากอารมณ์ทางเพศที่มีแบบเยอะมากเนี่ยกลายเป็นความโมโห
แล้วโกรธจนตอนนั้นคือหมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์อ้าวหมดสตินิ่งก็
เลยไปเอาผ้าห่มสีฟ้าในบ้านมาห่อคลุมร่างอำพลางศพเหมือน
ตอนที่ไปเจอ แล้วก็ลากไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของ แล้วก็เอา
หินวางขวางไว้ที่ประตูตามข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ แล้วทั้ง ค่ะ
ห้องนั้นก็มีแค่ตู้เสื้อผ้า ไม่ได้มีของอะไรเยอะแยะเอาศพ
ซ่อนไว้ตรงนั้น เนี่ยครับ จังหวะนั้นกำลังจะหันหลังกลับบ้าน
แล้วแต่ความคับแค้นใจ สามปี สามปีไม่เคยรับรักจีบแล้ว
ก็ไม่เคยชอบแล้วไม่เลือก นั่นเป็นวินาทีที่เขาตัดสินใจไป
คว้ามีดปอกผลไม้ไปหยิบมาแล้ว ขออนุญาตครับด้วยความเคารพฮะ
เขาเฉือนอวัยวะเพศของผู้ตาย หลังจากนั้นก็ใส่ถุงพลาสติก มีด
เล่มนี้ที่เขาใช้ก่อเหตุแล้วถุงพลาสติกก็คือหาตามแถวนั้นนะฮะ
ใส่เสร็จแล้วก็เดินออกไปโยนทิ้งป่าละเมาะข้างทาง ระบายอารมณ์
ค้นแล้วกลับไปบ้านใช้ชีวิตตามปกติ ช่วงสายที่ผ่านมาคุมตัว
ในแรดส่งฝากขังศาลจังหวัดสุรินทร์ครับ เขาบอกว่าเขาทำเพียง
คนเดียวฮะนี่คือบรรยากาศช่วงสายวันนี้เขาแค้น โกรธมากแต่
ตอนนี้อยากขอโทษผู้ตาย ส่วนไอ้ที่มีข่าวว่าผมเฉือนของ
รับผู้ตายไปทำพิธีศัยศาสตร์อันนี้ไม่จริงเขาก็ชี้แจง

บอกว่าอะไรครับ อยากสารภาพขอโทษอะไรผู้ตายไหม บอกว่า
พี่ อยากขอโทษอยากบอกอะไรไหมคะ อยากครับ เอออยากอยากบอกว่าอะไร
ครับ บอกว่าขอโทษด้วยนะ ที่เราทำไปเพราะยังไงเพราะเพราะรักหรือยังไงฮะ ไม่ได้รัก
ครับ เราเรารักเขามาเราชอบ
เขามากี่ปีแล้ว ไม่ผมชอบมาสามปีสี่ สามปีแล้วที่ที่ผ่านมายังไง
ครับผู้ตายรับรักไหมไม่หรอกเออที่ทำไปครั้งนี้เพราะว่าอะไร
ครับแค้นโมโหอยู่ยังไงฮะ ครับมันครับแค้นครับ
เออครับแค้นไหม เออแล้วที่ตัดอวัยวะเพศเขานี้คือคิดเองหรือว่าดูมาจากไหนครับ แค้นครับ ไม่รู้เลยครับ
ไม่ได้ดูตัวอย่างอะไรมาก็คือทำไปเลยตอนนั้นด้วยความ
โกรธแค้นนะฮะ เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะครับกับสิ่งที่เขา ค่ะ
ทำแล้วคือเมามาด้วยไงมันเลยขาดสติยับยั้งใจทุกอย่างเลย
ดีชั่วทุกอย่างตอนนั้น คุณเนติชาวนักข่าวของเราครับไปที่
จุดเกิดเหตุ ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยจะต้องเข้าจากด้านข้างแล้ว
ก็จะไปเจอห้องโถงมีเตียงนอนและข้าวของกระจัดกระจายคือ
สภาพบ้านชั้นเดียวก็มีทั้งส่วนที่เป็นไม้แล้วก็ปูนแบบ
นี้นะฮะอย่างละครึ่ง มีแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยถูกขยำอยู่ข้าง
เตียงหนึ่งใบนี่คือสภาพภายในห้อง ในวงกลมสีแดงคุณมิ้นคุณผู้
ผู้ชมครับจุดนั้นแหละฮะแบงค์ร้อยที่ถูกขยำเอาไว้ แล้วปรากฏ ค่ะ
ว่ามันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวผู้ตายด้วย
นะเกี่ยวกับแบงค์ร้อยเนี้ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทีนี้ ยังไงคะยังไงคะ
คุณเนติชาวพอตรวจสอบตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าในห้อง
เก็บของที่พบศพผ้าห่มผืนนี้คุณมิ้นคุณผู้ชมครับ มีผ้า ค่ะ
ห่มสีฟ้าและหมอนที่นำไปใช้รองศพห่มศพยังอยู่ คุณเนติชาว อืม
เดินสำรวจเส้นทางตั้งแต่บ้านของนายแร็ดมาจนถึงบ้านของผู้
ตายห่างกันสามร้อยห้าสิบเมตรไม่ได้ไกลกันมาก แล้วเดินเป็นทางตรงได้
เลย นี่นะฮะเดินตรงมาไม่นานก็ถึง ในขณะที่ศพของผู้ตาย
ครับญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศล ไว้ที่บ้านของแม่ ลูกของผู้
ตายสามคนและหลานหนึ่งคน ไปร่วมพิธีขอขมาศพ และโกนผมบวช
หน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายในวาระสุดท้าย พรุ่งนี้ก็
เตรียมจะเผาที่วัดใกล้บ้าน นี่คือบรรยากาศงานศพล่าสุด
ครับ ในโดมครับเป็นลูกชายของผู้ตายบอกว่าเจอแม่ครั้งสุด
ท้ายคือ หก มีนา ซื้อกับข้าวกับปลาเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นที่
บ้านของยาย ทีนี้แช่ไว้ตั้งแต่วันที่หกจะให้แม่ วันที่ ค่ะ
ถึงวันที่ เก้า เขาไปช่วยงานบวชในชุมชน กลับมาครับตกเย็นวัน
ที่เก้ายายบอกว่าแม่เองหายไปไหนหลายวันแล้วไม่เจอเลยเนี่ย
ไปดูหน่อยซิ ก็เลยตามหาครับ แล้วกับข้าวที่ซื้อมาให้เนี่ยก็
แช่ไว้นานแล้วด้วยนะยังไม่ได้กินยังไม่ได้แกะสักทีเนี่ยจน
กระทั่งไปได้กลิ่นเหม็นรุนแรงแล้วก็เจอว่าแม่กลายเป็นศพ เขา
บอกเขาเสียใจมากที่ระงับยับยั้งเรื่องราวเลวร้ายนี้ไม่ได้
ครับสองเดือนก่อนแม่เคยบอกว่าถูกนายแร็ดผู้ต้องหาลวนลามพยายาม
ขืนใจหลายรอบจนตัวเขาเองก็ต้องไปเตือนไปปรามในแร็ดตลอด
นะฮะ บวก กับว่าในแรดเนี่ยมีข่าวพฤติกรรมแปลกๆเห็นว่าชอบควายชิ้น เนื้อป่ะ
ย่องไปขโมยกางเกงในชาวบ้านเอาไปดมตอนนั้นเขาคิดเลยว่า น่าจะ
เป็นในแรดแหละที่ลงมือก่อเหตุฆ่าโหดแบบนี้นะฮะและสยดค่ะ
สยองมาก แม่ของผู้ตาย ก็คือยายของหลานๆเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าก่อนพบศพหลานฝันแปลกเห็นลูกสาวอมมือตัวเองเลยห้าม
ไว้บอกว่ามันเหม็น อันนี้แม่เล่านะฮะแม่ผู้ตายเล่า และในฝัน
เนี่ยลูกสาวขอเงินหลานด้วย ก็คือตัวของผู้ตายเนี่ยนางเพื่อน ค่ะ
ขอเงินลูกของตัวเองซึ่งก็เป็นหลานของคุณยายสงสัยน่าจะมี
ห่วงกับเงินหนึ่งร้อยบาทที่อยู่ในบ้านหรือเปล่าจำได้ใช่ไหมครับ ที่ ค่ะ
วันนี้คุณเนติชาวเดินสำรวจแล้วไปเจอแบงค์ร้อยที่ตกอยู่บนพื้นและ
สภาพเหมือนขยำอะ แม่บอกว่ารักลูกมากนะ ไม่คิดว่าลูกจะด่วน
จากไปแบบนี้ หลังเนี่ยลูกดื่มหนัก ก็ไม่คิดว่าจะจบชีวิต

มาบอกว่าคนนี้คนนี้แหละครับชื่อเลสนะครับชอบไปหาแม่ตอน
กลางคืนครับชอบไปเคาะประตูชอบไปอะไรแบบนี้ครับ ผม
ก็เคยไปบอกไปเตือนหลายรอบแล้วครับอย่ามายุ่งอยากถาม
ว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไรทำไมถึง ไปผ่าอะไรคนตายคนเสีย
แล้ว ก็ยังจะพยายามทำอีก อยากให้ กฎหมายลงโทษ เขาให้
มากกว่านี้ครับ บอกลูกนะ รู้แล้วว่าเองนี่ อะไร
ทำตายนี่ให้ยาภัยให้มันเด้อให้มันไปบาปไปกรรมไป
ครอบครัวยังไงบ้างแม่ ดีแต่ก่อนดีทำงานช่วยแม่ ไปตามพ่อตามแม่หมดแต่ตอนสาวนะโอ้คนดี
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ก็ตั้งใจจะไปร่วมงานศพไปขอขมา
ปรากฏว่าในฝั่งของครอบครัวผู้ตายยังไม่พร้อมครับ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับลูกพี่ลูกน้อง

นับถือกันเหมือนกับว่าพี่คนนี้เป็นพี่สาว
ก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ในแร็ดนี่เมาตลอดเลย

ยังไปเดินต้อยตามหลังพระไปบินทบาท
ใช้ชีวิตปกติมากไปเดินตามหลังพระ
ไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติ
ตอนรู้ข่าวเนี่ยตอนแรกเนี่ยสาบแช่งเลยนะเพราะไม่รู้ไง

จิตใจคนเรานี่มันโหดเยี่ยมอมหิตมากนะ

ก็ไม่คิดว่านายแร็ดจะโหดร้ายได้ขนาดนี้
พี่สาวคนนี้บอกว่าในแร็ดมีปัญหาเหมือนกับว่า
มีปัญหาทางจิตครับวันดีคืนดีไปเปิดกางเกงสาว

อันนี้ลูกพี่ลูกน้องบอกนะฮะ ไม่ได้รักหรอกครับ ก็ตั้งแต่วันที่หกเจ็ดแปดเช้าวันที่เก้าไม่เห็น อ๋อแสดงว่าหกเจ็ดแปดคือเห็นเขา เห็นเขาสะพายสะพายเอย่ามตามพระปกติเดิน อืมอืมก็แม่ยังว่าเออมึงดีเนาะมึงเดินมาอย่างนี้ดีแล้วอะจะได้ไปกินข้าวพระจะได้
ต้องเมาโมโหสุดเลยก็ถึงว่าถ้า ทำไมเองไม่บอกก่อนที่เขาจะมาทำแผน
โมโหมากไม่คิดว่ามันจะ

บอกว่าตอนรู้ข่าวและตำรวจมาที่บ้านนี่ตกใจมาก

ตอนนี้แม่ต้องบากหน้าไปยืมเงินร้านค้าแถวบ้านมาสามพัน

นายแรดจะรู้ไหมเนี่ยว่าทำให้คนรอบข้างเนี่ยเดือดร้อนหนักขนาดไหน
สุดท้ายก็ต้องถูก ดำเนินคดีตาม กฎหมายฮะควาย กินเนื้อป่ะ